ดูข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่พัทยากันหน่อยค่ะ
เชฟคนหนึ่งไปโวยวายที่โรงแรมจะไปขอเงินเดือน
แต่ปรากฏว่ามีการแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
และที่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่าตำรวจเนี่ยระงับเหตุถึงขั้นยิงเขาจนเสียชีวิต
พี่ชายของผู้ตายเนี่ยออกมาร้องขอความเป็นธรรมเลยนะครับ
บอกว่าทำเกินกว่าเหตุไปไหมทำไมถึงขั้นต้องฆ่าน้องชายเขาตายด้วย
นี่ค่ะพอตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะก็รีบไปในที่เกิดเหตุทันที
ตำรวจสพเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีเขาได้รับแจ้งมานะคะ
พอไปถึงลานจอดรถทัวร์หน้าโรงแรมเนี่ยนะเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลนาเกลือ
พบร่างของนายประจักรชัยสิริเวศอายุ สามสิบห้า ปีเป็นเชฟโรงแรมค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพคว่ำหน้ามีร่องรอยถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่ศีรษะ
รอยเลือดไหลเป็นทางยาวแบบนี้เลยนะคะ
ข้างศพมีมีดแล้วก็เหล็กแหลมตกอยู่มีปลอกกระสุนปืนสองปลอกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดค่ะ
สอบถามนายสมใจสิริเวศวัยสามสิบเจ็ดปีพี่ชายของผู้ตายเขาบอกว่า
คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเล่าให้เขาฟังแบบนี้ค่ะ
น้องชายเขาเนี่ยเป็นเชฟทำงานอยู่ที่โรงแรมที่เกิดเหตุนี่แหละสามปีแล้ว
วันเกิดเหตุเข้าไปทวงเงินเดือนค่ะ
แต่พนักงานโรงแรมไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุ
ซึ่งในจังหวะที่น้องกำลังก้มลงวางมีดที่พื้น
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าน้องชายจะพุ่งเข้าหาตำรวจ
ตำรวจเขาก็เลยหยิบปืนออกมาแล้วยิงเข้าที่ศีรษะ
จนน้องเนี่ยฟุบลงกับพื้นแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้นเลย
เขาบอกเขาทำใจไม่ได้กับการสูญเสียน้องชาย
แล้วก็ติดใจว่ามันจำเป็นต้องยิงเข้าหัวจนตายแบบนั้นไหม คือมัน ตอนนี้มัน
ทำใจไม่ได้นะต้องมาเสียน้องชาย ก็เขาไม่ใช่ว่าเป็นพวกอาชญากรรมหรือว่า มีการฆ่ากันแล้วเสร็จแล้วถึงจะยิงกันขนาดนี้มันมัน มันไม่ใช่อะครับ จริงๆ คิดว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุ เกินกว่าเหตุครับจริงๆ ทีมข่าวเราก็พยายามไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยมีใครยอมให้ข้อมูลเลยเล่าให้ฟังเพียงแค่ว่ามีการสอบปากคำพยานในเหตุการณ์ไปสี่ปากแล้ว
เขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็คือผู้ตายนะคะมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองพัทยาที่ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
เขาได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคุ้มคลั่งถืออาวุธมีดเข้าไปในโรงแรม
ก็เลยร่วมกันเดินทางไปตรวจสอบแล้วก็เจอนายประจักรชัยผู้ตายเนี่ยยืนถือมีดอยู่หน้าโรงแรมค่ะ
ตำรวจเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมบอกให้วางมีดวางอาวุธลงให้หยุด
เขาก็ทำทีเหมือนจะให้ความร่วมมือด้วยการก้มเหมือนจะวางอาวุธมีดลงใช่ไหมคะวางไว้ที่พื้น
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจจะใส่กุญแจมือเท่านั้นแหละค่ะนายประจักรชัยก็คว้ามีดที่วางอยู่ที่พื้น
พยายามแทงเข้าไปที่ตำรวจตำรวจเขาก็เลยยิงสวนไปหนึ่งนัด
แล้วมันก็เข้าไปที่ศีรษะของนายประจักษ์ชัยพอดีก็เลยเสียชีวิต
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องต้องตรวจสอบกันดูก็คือเป็นเรื่องสองฝั่ง
แต่ว่าจริงแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์กับตำรวจก็เล่าค่อนข้างตรงกัน
ถ้ามีกล้องวงจรปิดก็น่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ใช่